ครับมาดูเรื่องราวสลดที่เกิดขึ้นกับสุนัขกันบ้างนะครับ
ว่ารับแจ้งเรื่องราวสลดสังเวทกับความตายอย่างทุกข์ทรมานของสุนัขตัวน้อย
ที่ถูกลากจนตายอยู่ท้ายรถในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราธานี
เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบทะเบียนรถแล้ว
และติดตามตัวมาให้ปากคำที่สพบ้านตาขุน
ผู้ขับขี่เป็นคนไทยให้การว่าสุนัขตายก่อนแล้ว
หลังพยายามรักษามานาน และตนมีลูกเล็กนั่งอยู่ในรถ
เกรงจะติดเชื้อก็เลยไม่กล้าเอาร่างสุนัขที่ตายแล้ว
ไว้ในรถก็เลยผูกลากสุนัขไว้ท้ายรถ
พร้อมกับเตรียมจอบเสียมจะนำไปฝัง
มีพยานพบเห็นว่าจริงแล้วน้องหมาตอนแรกเนี่ย
ยังไม่ตายเลยยังวิ่งตามรถอยู่เลย
และหลังจากนั้นก็ถูกลากลากเป็นสิบ สิบกิโลแน่นิ่งไปนะครับ
เรื่องนี้ทางตำรวจภูทรบ้านตาขุน
ได้เชิญเจ้าของรถเก๋งที่ปรากฏในคลิป

ซึ่งเจ้าของรถเก๋งเป็นหญิงวัย สามสิบเจ็ด ปี
ให้ข้อมูลเปิดเผยกับตำรวจบอกว่าขับรถเก๋งไปพร้อมกับลูกวัยสองขวบ
โดยสุนัขที่เห็นในคลิปเป็นสุนัขของเธอเอง
อายุ สามถึงสี่ เดือนก็ยังเป็นลูกสุนัขอยู่นะคุณนะ
ซึ่งสุนัขตัวนี้ก็เล่นกับลูกมาโดยตลอดลูกของเธอนะ
กระทั่งเมื่อสองวันที่ผ่านมาสุนัขตัวนี้มีอาการซึม
แล้วก็เพิ่งจะตาย
จึงตั้งใจจะนำไปฝังบริเวณท่าน้ำในวัด
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพักไปประมาณสามกิโล
แต่เนื่องจากต้องขับรถไปรับลูกอีกคนด้วย
ประกอบกับสุนัขมีอาการป่วยตาย

เพราะกลัวจะเป็นอันตรายกับเธอและลูก
จึงใช้วิธีผูกติดกับท้ายรถแล้วก็ลากไปด้วยนะครับ ค่ะ
พอดีหนูออกมาแล้วก็เห็นหมามันเสียค่ะหมามันนอนอยู่ก็เลยว่าเออเรียกพี่กับข้างบ้านเข้ามาดูด้วยว่าหมามันตายแล้วหนูก็เลยจะเอาขึ้นรถแต่มันเอาขึ้นไม่ได้ค่ะเพราะหนูมารถเก๋ง ก็กลัวว่ามันโรคมันจะติดกับลูกหนูอะค่ะเพราะว่าลูกหนูก็ยังเล็กอยู่หนูก็เลย
แล้วก็ลากมาว่าจะเอามาฝังไว้ ที่วัดอะค่ะก็เพราะว่ารักมันมากด้วยลูกสาวเล่นอยู่กับลูกสาวทุกวัน

ว่าให้มันได้ไปแบบว่าดีอะค่ะ
ไปแบบแบบอย่างน้อยก็ไป
ไปให้พระก็ได้สวดส่งให้อะไรแบบนี้
มันจะได้ไปสบายไม่ต้องทรมานนะคะ

เรื่องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดนะครับ
แต่จะเรียกพยานมาสอบปากคำต่อไป
ซึ่งหากมีผู้มาแย้งและมีหลักฐานว่าเห็นสุนัข
ยังไม่ตายขณะที่ถูกลากไปกับรถ
หรือพบการทารุณกรรมสุนัขจริง
ก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เขาเปิดเผยข้อมูลอยู่ในเพจของเขานะ
บอกว่ามีคนที่เห็นว่าสุนัขยังไม่ตาย
แล้วก็ขับรถตามตบไฟก็แล้วบีบแตรก็แล้ว
ดักหน้าดักหลังรถคันสีเขียวคันนี้ให้จอด
ขณะที่สุนัขยังไม่ตายแต่ก็ไร้ผล
คนขับยังตั้งหน้าตั้งตาขับอย่างไม่รู้ร้อนรู้หนาว
จนกระทั่งสุนัขชักดิ้นชักงอ
ขณะที่ถูกลากต่อไปจนตายด้วยความเจ็บปวดทรมานดังนั้น

เข้ายืนยันเป็นพยานเพิ่มเติมที่สพบ้านตาขุนด้วยนะครับ